ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ
อยากให้มองไปถึงน้ำจิตน้ำใจของเพื่อนร่วมวงการด้วย
อยากจะช่วยให้เพื่อนรักของเราหายป่วยจากโรคร้ายนั่นเอง

เรื่องราวนี้เป็นเรื่องของพี่หนุ่มคงกระพันธ์คุณผู้ชม

คู่ซี้เลยเมฆวินัยไกรบุตรคุณผู้ชม
อย่างที่เราทราบกันอาการตุ่มน้ำพองของพี่เมฆเนี่ย

เป็นแบบนี้เป็นหายดีทรงอย่างนี้สี่ปีคุณผู้ชม
อาจารย์ภัยศาลแสงชัยเนี่ยท่านคือคนระลึกชาตินิมิตพิษวงศ

แล้วบอกเลยว่าอาจารย์ช่วยเหลือคนอื่นด้วยการสื่อสารกับเจ้ากรรมนายเวร

หาหนทางช่วยให้หายป่วยได้
พี่หนุ่มก็เลยให้อาจารย์ช่วยพี่เมฆเพื่อนรักหน่อยได้ไหม

ถึงต้องทุกข์ทนทรมานทนป่วยมาแบบนี้สี่ปีแล้วคุณผู้ชม

อาจารย์ให้พี่เมฆไปไหว้พระไปเลยห้าวัด
บอกชื่อเสร็จสับนะบอกเมฆเมฆไปเลย

คือแม้ว่าตัวเองจะนับถือศาสนาอิสลามก็ตาม

ใครแนะนำอะไรไม่เสียหายก็ทำหมดว่าอย่างนั้นเถอะ
ที่ต้องไปไหว้พระตามที่อาจารย์ภัยศาลบอก

มีเจ้ากรรมนายเวรที่ตามติดมาจากชาติไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ผ่านพ้นทุกข์สักทีในชาตินี้ค่ะ

เรื่องนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่นะ

เดี๋ยวไปฟังพี่หนุ่มเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
วิธีการก็คือว่าท่านก็จะไปนิมิตให้ว่า
ในอดีตชาติเนี่ยของพี่เมฆเนี่ย
เคยทำเวรทำกรรมก่อความไม่ดีไว้กับใครบ้าง

เพราะว่าก็เชื่อว่าโอ้โหรักษามา สามสี่ ปีแล้วไม่หาย

พี่เมฆก็ ดูมีความหวังมีกำลังใจขึ้นมาดีขึ้นมา
แล้วก็เราก็ทุกคนก็คาดหวังแหละว่า

ใดก็แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะเป็นกำลังใจให้กับพี่เมฆจริง
เพราะว่าพี่เมฆเองเนี่ยสู้สุดใจนะ
ไปถึงน้ำใจดีของพี่หนุ่มคงกระพันธ

ทุกทางทางการแพทย์ก็ช่วยความเชื่อก็ช่วยแบบนี้เนาะ